คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์ ทะแด
ไม่เขียนว่า love ด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็น เฮ้ย อะไรจะขนาด นั้นอะ Love it แปลว่า

แต่คอนเทนต์ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้

ความรักหวานหวาน น่ารัก ดี ที่ดีๆ เออ

เอาเป็นว่าเรา ผ่านประสบการณ์มาหลายอย่าง ราย

ก็เลยก็เลยคิดว่าเออการพูดเรื่องนี้ก็น่าจะน่าสนใจดีใช่

แล้วแบบเออต้องยังไงต้องทำยัง ไง อืม

แต่เราจะไม่ได้มาแชร์ความสัมพันธ์ toxic ของเรา

คนให้พูดก็ เตรียมมาสักสองซีซั่นมันก็จะ ยาวเกินไป

ก็เลยคิดว่ามาคุยกันเรื่องหนังซีรีส์

เพราะว่าจริงๆนอกจากในโซเชียลที่มันจะแบบพูดถึงเรื่องนี้ใช่ป่ะ อืม

ที่เราเห็นกันมันก็มีเรื่องแบบนี้เยอะเลย
เยอะอยู่มากแล้วก็แบบว่าเหมือนมันเริ่มมันเริ่มมาเป็นกระแสด้วยเนาะ

ตัวละครแบบ toxic ความสัมพันธ์ toxic
จนกระทั่งคนดูก่นด่าว่าเฮ้ยมัน toxic ไปเปล่า เอ
ทำไมมันต้องแบบขนาดนี้ เออกลายเป็นว่ามีประเด็นมีอะไรไปพูด

มีเรื่องไหนที่แบบพอพูดประเด็นนี้ปุ๊บแล้วนึกถึง

ไม่รู้ เวนี้เวนี้ก็แซะ

ถ้าถ้านึกแบบไวๆนะก็ จะนึกถึงแบบว่าอ่า ไว
พวกหนังความสัมพันธ์แบบ อ่าของฝรั่งก็อย่างเช่น อ่า

โอ้เป็นหนังที่ดูแล้วเจ็บช้ำใจมากเลยนะตอนนั้น

เออทำไมนางเอกอีซัมเมอร์มันทำแบบนี้วะ

แล้วมันก็เป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากไหม

ความหวังนู่นนี่นั่นแล้วทั้งคู่ก็อะเกิด relationship ขึ้น แต่ทีเนี้ย
ประเด็นมันก็คือว่าซัมเมอร์ก็แบบว่าทิ้งนางไป
ซึ่งอะไปมีคนใหม่ปุ๊บ ใช้ ความหวังกันทำไมปุ๊บให้ความหวังกัน ทำไม
ไม่พอมีโอกาสกลับมาเจอกันก็กลับมาก็ได้กลับมาคืนดีกันอีก
พอนางเลิกกับแฟนไปทีเนี้ยซัมเมอร์ก็ทิ้งนางไปอีก
มันก็เป็นเหมือนการ repeat repeat repeat วน loop
แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็จะมีทั้งแบบคนดูที่เข้าข้างฝั่งแบบทอมว่าแบบ
เออแบบเฮ้ยซัมเมอร์ไม่ควรทำอย่างนี้
แบบเออยูให้ความหวังแล้วทำแบบนี้ทำไม
แต่มันก็จะมีคนดูที่เข้าใจว่าแบบ ฝั่งที่ซัมเมอร์แบบ อืม

คนที่รู้สึกว่าเออความสัมพันธ์มันไม่ต้องมีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวหรอก
หรือแบบเออบางทีแบบมันไม่รู้สึกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย

จริงตอนแรกก็รู้สึกว่าก็อยู่ฝั่งทอมนะ

มันก็ไม่ประมาณผู้ชายก็เป็นตัวแทนของคนที่แบบว่ารู้สึกว่า

อ loyalty กับความรักมากอะไร

ต้องแบบเออแบบให้ใจก็ต้องให้กลับต้องเท่ากัน

ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็พอโตขึ้นมาสักพัก

ใช่เพราะว่าให้พูดแบบตรงนะแบบ
อะเรื่องจริงก็คือเรา มันก็มีทั้งความส

ใช่ครับอะไหน ไหนไหนมันก็ relate แล้วก็เข้ามาก็แบบว่าโอเค

จริงๆเขาก็มีเหตุผลของเขาในพฤติกรรมนั้น
ว่าบางทีบางครั้งมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า เออเรา เราก็รู้สึกแค่นี้แล้วเรา
มันไม่ใช่ว่าเราไม่รักนะ เรารักแต่เราก็ทำได้เท่านี้ แล้วก็ให้ได้เท่านี้
เพราะปัจจัยหรือเหตุผลอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเออ

คือ มันไม่ได้มีข่าวกับดำคนนี้ผิดบางทีบางที

บางทีเราก็เป็นทั้งแบบนี้กับคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อะไรเงี้ยเออเหมือนเราไม่ได้ดีกับทุกคนแล้ว

มันก็เลยเกิดแบบเฮ้ยบางทีกูก็เป็นคน toxic เหมือนกัน

นี่คือการ toxic ความ toxic ประเภทหนึ่ง อื ใช่นี่คือความ toxic ประเภทหนึ่ง

ใช่มีสิ่งเร้ามีเหตุผลมีอะไรหลายๆอย่างอะไร
ซึ่งบางทีเราก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน

แล้วฉันเลือกอะไร ได้ไหม เออ มัน

ซึ่งอันนี้เราคิดว่าการดูหนังพวกนี้
บางทีมันก็ทำให้เห็นนะว่ามันมีสัญชาตญาณอะไรแบบไหนบ้างในตัวมนุษย์
เหมือนมันก็ทำให้เราแบบ ด้วยความที่ตอนแรกเรายังไม่เข้าใจอะ
เราก็จะ จัดมันไป แต่ พอเราดูเรารู้สึกว่าอืม อืม
เอ้ยมันก็ไม่ได้มีอยู่แค่ในหนังนี่
ใช่ในตอนแรก แต่พอเราเออพอเราผ่านมาเราก็แบบ ใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่หนังแบบต่างประเทศนะ
จริงๆถ้าเกิดคนคนที่ฟังอะเราแบบนึกตามไปด้วย
แต่ละคนก็จะมีเรื่องนี้เรื่องนั้นมีคลัง

คือถ้าเกิดอันนี้หนังต่างประเทศใช่ไหม

แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มหนังในยุคหลังๆที่ toxic ชัดเจน
แล้วคนมาถกเถียงกันในโซเชียลเยอะๆ

จะพูดว่าค่ายหนังค่ายหนังแห่งหนึ่งอะไรก็จะดูแบบ

เพราะว่ามันจะได้เออก็จะได้เคลียร์

ก็คือเห็นตามโซเชียลแหละอยู่แล้ว

ทำไมตัวละครพระเอกทำแบบนี้

ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็คงพยายามนึกนึกชื่อตามออกมา

ก็ โอ้โหเยอะไปไปไปดูเหอะ มีเยอะ เออ
ที่ที่เป็น ประเด็นให้คนมาเถียงกันว่าเฮ้ยทำไมพระเอกถึงเป็นคนแบบนี้นะ ที่แบบว่า
ทำไมถึงทำอะไรโดยที่ไม่นึกถึงอีกฝ่ายนึงแบบ
มัน ก็คือมันก็คือถ้าเกิดคนไม่ได้ดูมันก็คือเรื่องของอูดเนาะเออ

เป็นช่วงแบบอะท้ายๆของช่วงชีวิตที่แบบไทม์ไลน์

อยากจะแบบว่าขอโทษ
เขาเรียกว่าไป ปรับความเข้าใจ ปรับความเข้า
กับแฟนเก่าทั้งหลายของเขา บอกลา

แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็มันก็จะมีมุมแบบ
มันก็จะมีมุมที่จากเขาฝ่ายเดียว
ใช่ มันจะมีมุมที่คนรู้สึกว่าการทำแบบนี้ของอู๊ดนั้น
มัน toxic สำหรับแฟนเก่าทั้งหลายที่เขาไปเจอ

แบบถ้ามองในมุมแฟนเก่าสมมตินี่เป็นแฟน เก่าก็แบบ อืม

ถึงภูเก็ต ไม่อยากเจอนะ
ขับมาเชียงใหม่ทำไม เออเชียงใหม่มาทำไมอะ

หรือแบบเออรู้สึกว่าถูกป่ะถ้าในมุมแบบในมุมตัวละครผู้หญิงอะไรเงี้ย

จบแล้วก็จบไปบางคน จบไม่ดีด้วยซ้ำทำไมยังถึงต้อง ไปตาม อืมใช่
เหมือนไงเอาใจตัวเองอะ มันเหมือนกับไปเปิดแผลเขาอะ

เราต้องไปเปิดแผลคนอื่นเขา
แล้วทำไมเธอจะตายแล้วฉันจะต้องไปแบบทำให้เธอรู้สึกดีเหรอ
ใช่ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของแฟนที่แบบแฟนเก่าว่าแบบ

การมารับรู้แล้วก็อาจจะเศร้ากว่าเดิมก็ได้เพราะบางทีแบบ

ฉันอาจจะไม่ได้อยากรู้ว่าเธอจะตายก็ได้หรืออะไร

ฝ่ายที่เข้าข้างอู๊ดก็จะรู้สึกว่า

แล้วเขาก็มาโดยที่แบบเขาสำนึกผิด

ซึ่งก็ไม่ผิดนะเราว่า เออมันก็ก็เลย
ก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะคิด ตีความตัวละครนี้ว่า
อาจสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือมันผิดอะไรเงี้ย เออแต่ที่แน่ๆคือ มันเป็นตัวอย่างหนึ่งของ toxic relationship ใช่ อืม แต่ที่ แน่ๆมันมันก็ toxic แหละถ้าให้ พูดตรงๆแต่ว่าจะเข้าข้างฝ่าย
ก็อะก็แล้วแต่คนแล้วกัน อืม อืมจริงๆเราว่ามันเหมือนมันมันเหมือนเรื่องซัม

ร่วมแบบ ไหน แล้วมุมมองเราแบบไหนใคร มากกว่า
บางทีกูอาจจะรู้สึกร่วมกับแฟนเก่ามาก
เพราะว่าแบบเอ้ยเคยโดนทิ้งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แล้วยังจะมาแบบเอาประโยชน์อะไรอีก

นี่เป็นคนแบบจบกับแฟนเก่าดีทุกคนไง โทษที อ๋อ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

ไม่ลง detail ไงแค่ พูดแบบ โปรยๆแบบเอออ๋อ โอเค คือ

แล้วก็มีมีเรื่องอื่นอีกนะนอกจากเรื่องของอู๊ดเนี่ย
ตาอูดเนี่ย อืม มีเรื่องของตาอะไรอีก

ตาเกานี่ก็ยังไม่ยังไม่คือไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นอูดที่แบบว่าเออแบบเป็นมะเร็งแล้วก็ต้องไปไปตามหาแฟนอะไรเงี้ยอ่า

เพราะว่านี่มันก็แบบเฮ้ยจริงๆถ้าถ้ามองในมุมแบบของของตัวแฟนแฟนเก่าก็จะแบบว่า เฮ้ยมันก็ดีแล้วนะ
แต่ในมุมของคนที่เป็นแฟนก็แบบโอ้แต่มึงก็ไม่สนใจกูเลยเนาะถูกปะ

แต่ว่าจริงๆก็คือเหมือนเขาก็จะมี

ของแบบว่า คือเหมือนกับว่าตัวตัวผู้หญิงเนี่ย

เพราะฉันนึกถึงอนาคตนะแต่ทำไมเธอมัวแต่ไปสนใจกับกีฬา
เพราะว่าเกานึกถึงแต่อนาคตของตัวเอง

ใช่ในขณะที่นางเอกคุณยาย่าก็แบบว่าอะ
เขาก็จะแบบเขาจะคิดไปไกลแล้วแบบว่า

แล้วเขาก็จะทำทุกอย่างแบบว่างานบ้านนู่นนี่

ในแง่ของเหมือนเขาเรียกอะไร

มันเกิดจากการที่แบบนึกถึงแค่ฝั่งตัวเองมากไปหน่อย
คือจริงการคิดถึงตัวเองหรือเห็นแก่ตัวมันก็เป็นเรื่องปกติของคนนะ

แต่คือแบบนึกถึงตัวเองได้แต่ว่านึกถึงคนอื่นบ้างก็ดี
อันนี้บอกบอกกูบอกหรือบอกอู๊ดบอกเกา

แต่ว่าแต่ว่าอย่างเรื่องเรื่องเกาเหมือนจะเบานะ
เพราะมันก็คือมันไม่ได้แบบไปทำร้ายอะไรกันขนาด
มันดูแบบมันดูไม่ได้เออมันดูไม่ได้หนัก

เพียงแต่ว่าแบบเวลาที่คนมันอยู่ด้วยกันนานอะ
และไอ้ความไม่สนใจนั้นน่ะมันอาจจะเหมือนไม่มีอะไรเว้ย

แต่แบบพออยู่ไปนานๆอะพูดอันนี้ก็ไม่สนใจ

ให้กูคิดอยู่คนเดียวให้กูตัดสินใจอยู่คนเดียว

จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เอาห้องห้องน้ำกูก็ล้างเองมาตลอด
ทำไมมึงไม่มาล้างบ้างมึงเล่นแต่ stack อะไรเงี้ย

สิ่งที่มันไม่ได้แบบรับการตอบสนองหรือไม่ได้รับการเคลียร์

จะว่าไปมันก็เป็นปัญหาหลักหนักเหมือนกันนะ คือไทย
พูดแบบถ้าถ้าในฐานะแบบถ้ามองในมุมของครอบครัว
นี่ก็เป็นสิ่งที่คนดูหนังเรื่องนี้คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวละครเกามันเห็นแก่ตัวไปเปล่าวะ

ก็เหมือนอูดเหมือนกัน เหมือน กัน ใช่ ใช่

เฉพาะตัวละครฝั่งพระเอกฝั่งฝ่ายชาย

ใช่ที่จะแบบว่าเป็นตัวที่แบบว่าจะต้องแบบเออ self center หรืออะไรสักอย่าง

How to ทิ้งคือเป็นเป็นเรื่องของเหมือนเหมือนผู้หญิงที่มีเหมือนไงอะสนใจแต่ตัวเองเหมือนกัน
คือที่มันแบบว่าเก็บของใช่ป่ะ
ใช่คือตอนแรกเหมือนจะเป็นคนที่ถูกกระทำไง ใน อ่า
ในหนังโชว์ว่าเหมือนจะเป็นคนที่ถูกกระทำ โอเคโอเค
มีความมีปมมากมายมีความรู้สึกแย่กับความสัมพันธ์ครั้งเก่านั่นนี่นู่นอะ
ก็พยายามเคลียร์ตัวเองด้วยการเก็บข้าวเก็บของอะไรเงี้ย

จริง ๆ แล้วอะไอ้คนที่คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ
บางที ก็เป็นคนเป็นผู้กระทำ เขาเหมือนกัน เออ ในในอีก ก็เป็นผู้กระทำ ถูก
ในมุมของฝ่ายชายในมุมของแฟนเก่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันก็จะมีหลายๆความสัมพันธ์ที่แบบว่า

หรือบางทีแบบเราเราเคยคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเราแบบเราถูก
เราจบแบบเออเราเรา เราถูกแต่จริงๆคือแบบเฮ้ยเราอาจจะแบบเออเราอาจจะเป็นคนผิดก็ได้ เราถูกเสมอ
หรือบางทีเราอาจจะเป็นคนทิ้งเขาก็ได้เขาไม่ได้ทิ้งเราก่อนแล้วเรา assume แบบว่าเขาทิ้งเรา
อะไรเงี้ย เพราะเป็นกลไกป้องกันตัวเองบางทีไง

แต่ไม่เคยถามเขาว่าในมุมของเขาเป็นยังไง feel เหมือนแบบ

เออเราว่าเนี่ยเราว่าตัวละครของออกแบบก็คือในเรื่องเนี้ย

แต่สุดท้ายแล้วพอค่อยๆนึกไปนึกมา

แล้วพอกลับมาเจอกับความเป็นจริงที่แบบแฟนเก่ากลับมาก็แบบ อะโอเคเรื่องมันก็ชัดเจนละ อืม

ยังไม่ได้ไปถึงแบบความสัมพันธ์แบบเพื่อน นู่นนี่นั่น detail ที่แบบ position อื่น โอ้ย เยอะแยะเยอะ
แต่นี่คือเป็นตัวอย่างที่เรายกมาต้อนรับวันวาเลนไทน์ไงดีป่าวะ มัน เรียกว่าต้อนรับได้ป่าวะ เออ ก็ คือ
ทุกคนก็คาดหวังความแบบว่า เอ้ย คอนเทนต์น่ารักน่ารักหวานแหวว
อันนี้ก็น่ารักคือจริงถ้าคิดดีๆอะ คอนเทนต์ประเภท toxic อะ

จริงคือจริงๆแล้วมัน มีประโยชน์นะเคนว่า มันแบบใช่ไหม มี ประโยชน์มีประโยชน์
มันก็ทำให้เราแบบกลับไปย้อนนึกถึงเรื่องตัวเองด้วยไง เออคือถ้า

ตัว ที่แบบดู เหมือนเหมือน toxic หรือไม่ toxic อะเราเราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่แบบโดนกระทำก็ได้ แต่เมื่อคิดอีกที เอ๊ะ ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ หลายๆตัวใช่ ก็ถูก

เพราะเราเข้าข้างตัวเองมาก เกินไป เราเข้าข้างตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ย

ถ้าเกิดเราเราเลิกกันดีแบบของมึงถูกไหม
หมายถึงบางคนอาจจะเพิ่งรู้ตัวแบบเอ้ยจริงๆแล้วฉันเป็นคนผิดฉันควรจะไปขอโทษนะหรืออะไร

ก็ลองดูแต่ว่าอย่าให้มันถึงขั้นแบบ
แต่อย่าถึงขั้นแบบว่าให้มันไปแบบ
คุกคามเขาหรือว่าสร้างความไม่สบายใจให้เขา

ใช่เขามีทรง ทรงทรงอย่างแบด
หรือถ้าเขาแบบเขาอยากเขารออยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออก็แบบเออก็เอาเลย cheer up
ก็ต้องดูดูเขาเรียกอะไรดูตามาตาเรือด้วย เวลาที่แบบ จะไปรื้อฟื้นอะไรกับใครตามา ตาเรือ

ไม่งั้นก็จะเป็นอูที่ขับไปถึงเชียงใหม่แล้วก็โดนปิดประตูใส่ อ๋อ

แต่ว่าเมื่อกี้สิ่งที่เคนพูดน่าสนใจนะ
มันมีได้ทั้งแบบกับเพื่อนกับครอบครัว
กับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย เจ้า เจ้านาย ลูกน้องอะไรเงี้ยเจ้านาย ลูก น้อง
ซึ่งจริงๆทุกวันนี้ซีรีส์ทั้งหลายแหล่มันพูดเรื่องนี้เยอะ

มันคือเรื่องของการที่เอ่อผู้หญิงคนหนึ่งถูกเพื่อนในวัยมัธยมอะ

ซึ่งสุดท้ายนางตัดสินใจว่าความฝันทั้งทั้งหมดในชีวิตอะคือการกลับมาแก้แค้นพวกนี้ให้หมด

ต้องการแก้แค้นคนที่บูลลี่นางในสมัยเด็กจนทำให้ชีวิตนางเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
เป็นพล็อตที่แปลกเพราะปกติเราจะเจอแต่แบบว่าคนที่โดนบูลลี่ถูกกระทำแล้วก็จะแบบยอมจำนน เออ ก็จะแบบอ่าสุดท้ายก็แบบ อ่าฆ่าตัวตายบ้าง ก็ดราม่าดราม่าไปใช่ไหม เออ

คือกอ ลี่ก็หดหู่ ก็หดหู่ therapist เข้ามาเถอะ
แต่ว่ามัน dive ด้วยความหดหู่แบบ

มันกลับมาสู้แล้วมันกลับมาสู้โดยมีแผนการเว้ย
วางแผนว่าแบบฉันต้องย้ายไปอยู่ข้างบ้าน

จะต้องคอยตามนู่นตามนี่เก็บข้อมูลอันนั้นอันนี้

จะต้องไปปรากฏอยู่ที่ไหนเพื่อให้เจอกับใครเพื่อ

แต่นี้ก็ก็เข้าข่ายแบบว่ามีความแบบ
เอาจริงๆก็คือถ้าพูดตรงๆมันก็คือ

มันก็คือจะเป็นเหมือนมิจฉาชีพมันเขาเรียกแบบเขาเรียกอะไร
เกือบจะเป็นฆาตกรที่จะวางแผน ฆ่าแล้ว เออเป็น
เป็นพวกแบบเออโจรอะ เป็นคน คนทำผิดกฎหมายอะ เออ เป็นเออเออ
ซึ่งแต่ว่าด้วยด้วยปมของนางที่มันแบบหนักหน่วงมากอะ
คนดูมันเลยเอาใจช่วยกับการแก้แค้นค รั้งนี้ไง อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มองในแง่ของแบบว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้ว
เขามอง เรามองในแง่ของเขาถูกอะไรมาทำอะไร มาบ้าง เออ ถูกเออถูกกระทำมาก่อน
แล้วก็ไม่แปลกที่เขาจะลุกขึ้นมากระทำบ้าง
เพื่อให้เกิดความยุติธรรม เพื่อให้เกิดความยุติธรรม
มันมีทั้งแบบอะกับเพื่อนด้วยกันเองก็ชัดเจน
มันเป็นปมก็คือแบบเพื่อนแม่ง

เพื่อนร่วม ชั้น เพื่อนร่วมชั้นที่แบบมาเห็นนางเป็นของเล่น

ความ สนุกสนานความ สะใจ ก็คือเป็นสนาม อารมณ์ทำทุกอย่าง

ตามตัวนางอย่างเงี้ยมันจนปัจจุบันก็คือนางก็คือเป็นแผลทั่วตัว โอ้โห

ในสมัยเด็กๆของตัวละครเนี่ย

ซึ่งแทนที่ครูกับพ่อแม่เห็นเด็กคนนี้

ก็หาว่า เฮ้ย โดนบูลลี่ก็อยู่เฉยๆดีวะ

มันจะมีปัญหานี้ เออมันจะมีปัญหาอย่างนี้
ซึ่งนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ทุกคนอย่าไปคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมัน

ในชีวิตจริงมันก็มีทั้งแบบสถาบันอย่างโรงเรียน ใช่

แล้วเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ผิดมากๆซึ่ง

ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ตัวละครเอกมันรู้สึกว่ามันไม่มีมันไม่มีใครเว้ย
แม้แต่ครูที่ แบบต้องคอยดูแลเด็กๆอะก็ยังแบบหาว่าเป็นความผิดของนางที่ แบบ เออ อืม
เฮ้ย โดนบูลลี่แล้วก็อยู่เงียบๆไปสิจะจะมา ไปแจ้งตำรวจทำไมอืม
คือนางถึงขั้นไปแจ้งตำรวจไงแล้วครูก็หงุดหงิด
โอ้โห แม้แต่ตำรวจก็คือตำรวจก็คือโคกับโรงเรียนด้วยปะ เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นประเด็นว่าแทนที่ครูจะปกป้องเด็ก

เออก็ toxic แล้วแล้วไหนจะพ่อแม่ในแม่ในเรื่องเนี่ย

ครอบครัวด้วยก็คือแม่ก็คือเหมือนเป็นคน
คือพูดง่ายๆนางเอกมาจากคนที่ฐานะแบบยากจนอะ อืม
แม่ก็จะเป็น feel เหมือนอะก็ทำมาหากินไม่ค่อยสนใจลูก
พอลูกเจออันนี้ก็จะเหมือนแบบว่าก็มีคนก็คือมีผู้ปกครองจากฝั่งคนที่บูลลี่อะ
มาให้เงินนางว่าแบบให้เซ็นสิว่าแบบ

เซ็นว่าแบบจะไม่ฟ้องจะไม่อะไรอย่างนี้

เออนางก็เซ็นเพราะว่านางต้องการเงินเว้ย

มันจึงเป็น toxic ที่สามของตัวเอกในเรื่องนี้ว่าแบบ
แม้แต่ความสัมพันธ์กับครอบครัวตัวเองอะ

เออแล้วไงก็โดนแล้วก็เอาเงินก็ได้

น่าสงสารเหมือนกันนะไอ้ตัวละครตัวเนี้ย มัน
มันเลยทำให้คนรู้สึกว่าอ๋อนางเอกงั้นเอาเลย

เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแบบโอเคเพราะมันทุกทุกทาง

ในชีวิตแล้วเว้ย อ่ามันจะต้องมีความ physical ที่ออก มาแล้วรู้สึกว่า แบบ เออเออ physical ที่ แบบซูบซีดแบบซูบผอมแล้วก็มีแผลอยู่ตามตัวหน้าตาแบบหม่นหมองอะไร
มันดูไม่ได้ แบบ คือ ถ้าเกิดจะแบบฉันจะมาแบบเปล่งปลั่ง
มันก็คือชีวิตมันดู happy แล้ว contrast มันไม่เข้ากับตัวละคร มันเออมัน happy ไป เออ
ซึ่งก็รู้สึกว่าเออนางเหมือนพยายามทำความเข้าใจคนที่ไปเจอ toxic relationship เหล่านี้โดนบูล ลี่อะ อืม

จะรู้สึก ยังไงเป็นยังไง สภาพเป็นยังไงสภาพจิตใจสภาพร่างกายส่วนใหญ่ก็แบบเออ
ก็จริงเพราะว่าถ้าถ้า physical มันดูสวยอิ่มเอม
หรือจริงๆมันก็มีพวก toxic relationship ในที่ทำงานใช่ไหม
ถ้าจะยกตัวอย่างก็ซีรีส์เกาหลีอีกแล้ว
เพราะว่า กูดู ช่วงนี้ก็ดูซีรีส์เกาหลีเหมือนเดิม ซีรีส์เกาหลี

มันก็โชว์ให้เห็นว่าเฮ้ย toxic relationship มันมีได้หลายระดับเลย อืม
เป็นเรื่องแบบความรักหนุ่มสาวชาวแบงค์

พนักงานทำเรื่องแบบแลกเงินถอนเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เรามันเจ้าพ่อซีรีส์เกาหลีอยู่เหมือนกันนะ ใช่เห็นไหม
หรือว่าจริงๆเราเปลี่ยนชื่อรายการเป็นมนุษย์ดู ซีรีส์เกาหลี เกาหลี

ก็คือพอมันเล่าเรื่องสังคมการทำงานแล้วอะ
มันก็คือเล่าว่าแบบเจ้านายปฏิบัติกับลูกน้องยังไงใช่ไหม

โดยเฉพาะตอนหนึ่งที่เจ้านายอะเหมือนกึ่งกึ่งบังคับให้พนักงานผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ในธนาคารไปหาลูกค้าด้วยกัน
ก็บอกคุณไม่ต้องขายคุณแบบนั่งรินเหล้าให้เขาคุณนั่งแบบให้เขา

เพื่อเพื่อหวังให้ได้ยอดอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือเจ้านายแม่งใช้ลูกน้องในทางที่ผิดไงแล้วก็บังคับด้วยไงมันคือการบังคับอะลูกน้องก็ต้องยอมทำตาม
ด้วย position ที่แบบว่าคือมันก็น่าสงสารนะแล้วแล้วมันก็มีเจ้านายแบบนี้อยู่อยู่ เยอะนะ ที่แบบว่า ใช้อำนาจทางแบบตำแหน่งในการแบบว่า กดขี่ ใช่ ใช่ ที่แบบว่า เออ
หรือวิธีสร้างผลงาน ที่มันแบบบีบบังคับลูกน้องอะ Employ
เหมือนแบบเป็นเจ้านายที่แบบสั่งให้ทำงานอะไรสักอย่าง

แล้วเราคิดว่าซีรีส์หลาย ๆ เรื่องมันก็พูดเรื่องนี้เหมือนกัน

คือแบบเออที่นึกขึ้นได้แบบชัดๆเลยก็คือแบบว่า

ซีรีส์ญี่ปุ่นของเคนก็จะเป็นสายญี่ปุ่น

เปลี่ยนชื่อเป็นมนุษย์ดูหนังมนุษย์ดูซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่น

หลังๆไม่ค่อยมีหนังแบบตะวันตกหนังฝรั่งไม่ค่อยมี

อ่า อ่า เริ่มผลักดันให้มันมีความแบบ สุดโต่ง
ใช่คือเขาให้เหตุผลว่าแบบพอหนังโป๊มันไม่เซ็นเซอร์ปุ๊บว่ามันมีความปลดเปลื้อง
จากตอนแรกมีไฟในการทำหนังโปโส
เขาก็จะ craft มาเป็นหนังโป๊ที่แบบเหมือนเหมือนทำหนังปกติเลย

ต้องไม่ใช่หนังโป๊ที่แบบมาแค่แบบว่ามีเซ็กกันแล้วก็ผ่านไป

เหมือนแบบว่า direction ของพระเอกมันเริ่มถูกบิดเบือนไง
พอมันเริ่มดัง เริ่มมีชื่อเสียง เริ่มมีคนรู้จัก

ทางโลกทางแบบว่าวงการแบบว่าเออดึงดูดเข้าไป
มีอีโก้ มีอีโก้ มีอีโก้ด้วยแล้วก็คือแบบว่ามันเริ่มคำนึงถึงเพื่อนร่วมงานน้อยลง
แบบว่า อะ นางเอกนักแสดงบ้างที่เป็นแฟนมันบ้างอะไรเงี้ย
เริ่มไม่ได้นึกถึงละเริ่มนึกถึงแบบว่า โดนดึงไปลงทุนแบบว่า
ธุรกิจนู่นนี่นั่นหรือแบบว่าไปสนใจแบบว่าดาวเทียม

คือพูดง่ายว่าทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงิน

มันก็จะเริ่มเจอแต่คนที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน
และในสภาพแวดล้อมนั้นมันก็จะมีแต่คนที่แบบว่า
คุยกันแต่แบบเรื่องแบบอยู่ทำอะไร ธุรกิจแบบว่าเบอร์ไหนสิบล้าน
ความสัมพันธ์แบบเลี้ยงอีโก้ให้โตขึ้น เรื่อย อ่า ใช่ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันถูกรายล้อมด้วยคนพวกเนี้ยพระเอกมันก็เลยแบบว่า passion ความเป็นแบบนักผู้กำกับทำหนังมันก็หายไปละ มันก็กลายเป็นว่า มัน mindset แบบนักธุรกิจ ๆอืมนักธุรกิจ

สั่งให้ลูกน้องไปต้องทำอันนี้เว้ย

ใช่จนมันแบบว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่มันเคยทำร่วมกันมา
ความสุขที่มันเคยได้ทำก็คือการทำหนังการออกกองด้วยกันมันหายไปละ มันกลายว่าตอนนี้มันต้องคิดยังไงว่าถึงจะได้เงินแบบร้อยล้านพันล้านนู่นนี่นั่น ความ toxic มันก็เลยบังเกิดที่แบบว่าเพราะว่า อ่าเอออืม
ไม่ได้มาโฟกัสเรื่องของการทำหนังเนี่ย ธุรกิจมันก็ค่อยๆล้ม
ทีมงานมันก็ค่อยๆแบบว่าอะเริ่มหมดไฟกันแล้ว
ก็เริ่มแบบว่าไม่มีเวลาแล้วด้วย กลายเป็นว่า

เพราะว่ามันขาดแบบความครีเอทีฟ

ก็จะพาเพื่อนร่วมทีมแบบตายตายแบบตายหมดเลย
ทุกอย่างเลยเออคือมันนอกจากเพื่อน ร่วมงานแล้ความรัก
ด้วย แล้วก็แบบ เพราะว่าเพราะว่านักแสดงบางคนในเรื่องก็เป็นคู่รัก

ก็เลยรู้สึกว่า เออ คือพอเห็นหน้าอีพระเอกอีผู้กำกับคนนี้มันก็เลยแบบ ครบถ้วนอยู่
เนี่ยคือหนังที่แบบแสดงถึงความแบบพินาศของความ toxic อะ อืมอืม
ที่แบบว่าเออมึง toxic กับทุกคนเลยอะ
สุดท้ายตอนจบมึงก็ไม่เหลือใครจริงๆนะ
เราแบบชอบที่แบบแม้แต่ในตอนสุดท้ายอะ
ก่อนที่มันจะจบชีวิตตัวเองอะ เข้าใจปะ อืม อืม

มันไม่ไม่ลงแล้วอะมัน มันขึ้นแล้วมันแบบเออ
มัน ลงไม่ได้ แล้วอะ มันถ้าลงมามันลงไม่ได้แล้วลงมาแล้วก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ยังไง
ถ้ามันจะพังมันถ้ามันจะตายมันก็ต้องตายด้วยน้ำมือตัวเองอะ
ที่แบบ เออ อ้าวสปอยอีกแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่นหนังไทยอะไรอย่างนี้

ไม่ว่าจะเป็นคู่รักเพื่อนในที่ทำงาน ครอบครัวอะไรเงี้ยมีหมดอืม
เราคิดว่าทุกวันนี้มันพยายามจะเล่าแง่มุมที่จริงที่เป็นจริงของของด้านนี้อะไรเงี้ย
คือจากที่เราที่เราคุยคุยกันมาเนี่ยคือเราก็จะมองว่าแบบโอเคมันก็มีความคิดเห็น

มันจะมีตัวอย่างที่ไม่ดีหรือเปล่าเออมันจะทำให้ยิ่งสนับสนุน
หรือทำให้รู้สึกว่า เออ ชี้ทางชี้โพรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เรา
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าเรากลับมาคิดกันดีๆอะ เราจะค้นพบว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องมี อืม

เพราะว่า หนังทุกเรื่องซีรีส์ทุกเรื่องบททุกเรื่องต้องมี conflict

ความขัดแย้งแล้วความขัดแย้งเนี่ยก็มาจากความ toxic นี่แหละ

ถ้าไม่มี ตัวละครที่ toxic ก็ไม่มีความขัดแย้งดิ ก็มาจากความtoxic
หรือถ้าไม่มีความสัมพันธ์ แห่แห่ พูดยัง ไงดี เออ

ทุกคนก็จะเข้าใจโลกหมด ทุกคนก็จะแบบ เฮ้ย ฉันรัก เธอเฮ้ยฉัน เข้าใจ เธอ ฉันแบบใช่ ทุกคนมันก็จะ โลกสวยแบบ เฮ้ย ฉันรักเธอเหมือนกัน

เฮ้ยเรามานอนจับมือใสกันดีกว่า

ถูกทั้งที่แบบเราละสายตาออกมานอกจอเราก็จะค้นพบกับความเป็นจริงว่า

คนจะได้เห็นว่าเออเราทำแบบนี้สิในสถานการณ์อย่างนี้ความสัมพันธ์อย่างนี้ควรทำตัวอย่างนี้สิ
ก็เป็นอีกเวย์หนึ่งไงถูกไหมมันก็มีตัวละครแบบนั้นในโลกของการเล่าเรื่องได้เพียงแต่ว่า
เพื่อที่จะให้เห็นว่า เออ คนเหล่านี้มันคือคนที่อาจจะต้องการบางอย่าง
เพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อเข้าใจบางอย่างของคนอื่นมากขึ้น
ถูกไหมมันมันมันต้องการตัวละครเหล่านี้เพื่อมาผลักดันเรื่อง
มาทำให้คนเข้าใจว่าอ๋อ การ toxic มันทำให้เกิดอย่างนี้ว่ะ
เหมือนถ้าไม่มีอะมันก็จะไม่ได้มีแบบว่าบันไดที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งอะ
และไม่มีบันไดที่นำไปสู่ การตื่นรู้อะ

เข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่น
คือรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วตัวละครพวกเนี้ยมันมันสะท้อนนะ
มันสะท้อนความเป็นจริงแล้วก็ทำให้แบบเราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น
ใช่ถึงถึงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะนำเสนอแต่ตัวละครที่เข้าใจโลก
สำคัญกับการเรียนรู้ของของมนุษย์ไง
เพราะว่ามันก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่คนดูในฐานะคนดูนะ

พอเขามาดูเขาก็จะได้เห็นว่าเฮ้ย โลกมันมีคนอย่างนี้อยู่ด้วยนะ เอ
หรืออาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเด็กดูแล้วเด็กจะเอาไปทำตามหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เราก็คิดว่าเรียกไงถ้าเกิดเราเป็นพ่อแม่

เราพูดคุยกับ เขาเวลาที่เออ ดูอะไรด้วยกันเงี้ย ต้องเป็นผู้ปกครอง

มันก็จะช่วยให้เด็กมันมีความเข้าใจมากขึ้น
เขาถึงได้มีคำเตือนไงว่าเรื่องนี้ควรดูโดยการมีผู้แนะนำอยู่ด้วย
ซึ่งมันก็คือเขาก็เลเบลไว้แล้วว่าต้องมี
หรือเราคิดว่าการที่เด็กได้ดูอะไรแบบนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าเด็กดูอะไรพวกนี้ไม่ได้
แต่ถ้าเกิดเขาได้ดูสิ่งที่มันลบที่มันเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโลกด้วยเหรอ
ตลอดเวลาอย่างเงี้ย แล้วลูก โตไปแล้วก็ไป เจอคนอย่างมึงกับกูอย่างเงี้ยถูก ไหม มันก็คือรับมือ ยากไม่ได้ดิเราก็ต้องแบบเอาอะไร dark ๆให้ลูกดูบ้าง ใช่ ก็ คือรับมือยากนะ มันก็เลยจะเกิดแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าบางบางคนเราจะเห็นแบบว่าเวลาเราเข้ามหาลัยหรือเจอเพื่อนใหม่

ใช่ แบบบางทีเขาไม่ได้อธิบายว่าทำไมผู้ร้ายหรือตัวร้ายทำแบบนี้ พวกนั้นไง

สมมติหนังหรือซีรีส์มันมีตัวละครพวกเนี้ย

แล้วถ้ามันหาทางออกไม่เจอเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือเวลาถ้าเราเห็นตัวละครใน toxic เราต้องคิดก่อนว่าเขา toxic ทำไม toxic เพราะ อะไรเออ เพราะ อะไรมันไม่ใช่อยู่ๆคนเกิดมาแล้วมัน toxic เลย
อยากจะแบบกูอยากจะแบบทำลายจิตใจมึงเนี่ย นี่ว่ามันไม่มีหรอกมันไม่มีคนที่แบบเออมา
ถึงเราเป็นอย่างนั้นยกเว้นจะบ้าหรือว่า คือถ้าไม่ใช่คนบ้า ก็คือแบบอืมก็ก็คงไม่ใช่ทุกคนมีเออ มัน เป็นบ้าไงใช่ไหม

หรือบางเองแบบหรือบางทีแบบเราก็ไม่รู้ว่าเออ
แล้วแบบอีกคนอาจจะไม่พูดแล้วก็เก็บไปนอนนึกอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งสำคัญคือเราเราก็ควรจะต้อง recheck ตัวเอง
วันนี้พี่เฟรมเมนมาหรือเปล่า หรือแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจว่าเออมันก็จะ แบบว่าใช่ป่ะมันก็คือแบบเราต้องทำความเข้าใจตัว ละคร พี่เฟรมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยกูมีเมนด้วยเหรอ เพิ่งเพิ่งรู้เนี่ย เออ เออเออกูต้องเข้าใจตัวเองด้วยเหรอ
กูมีเมนได้ ด้วย หรือ บางทีแบบวันนี้แบบเชี่ยเคนแม่งหาวตลอดเลยวะ

เราหนีไม่พ้นเว้ยในช่วงใดช่วงหนึ่ง วันใดวันหนึ่ง ตอนไหนตอนหนึ่ง วัยใดวัยหนึ่ง

ถูกไหมเพียงแต่ว่าวันหนึ่งเราจะรู้ไหมแล้วถ้าเรารู้แล้วเราจะทำยังไง
เราจะจัดการกับมันยัง ไง เออ จัดการกับมันยังไง

มันก็เหมือนตัวละครในหนังในซีรีส์
แบบบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วเหตุการณ์
แต่พอได้มาดูหนังที่มันมีตัวละครที่คล้ายกับเรา ใช่ปะ เคยเป็นปะมันน่าจะต้องมีหนังที่แบบเฮ้ย เฮ้ยเคยเป็นอย่างนี้ว่ะ เฮ้ยเมื่อ ก่อนกูทำแบบนี้กับ คนอื่ เป็น เป็นเอาเอาพูดง่ายๆคืออย่าง
นเรนนิติภาพเมื่อก่อน
ที่เรา นึกถึงความสัมพันธ์อันเก่า อ๋อเอยเออใช่ มันก็ทำให้เราสำรวจตัวเองว่าอ๋อเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบ
ว่ะ หรือเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบแฟนเก่าคนนี้คนนี้คนนี้ของอู๊ดอะไรแบบเนี้ย อืมอืม
มันก็จะมีการสลับ position กันไป อืมอืมอืมเออ
ขายของละ สำหรับใคร ที่อยากรู้ความสัมพันธ์ inside ของเราสองคนในอดีตใน ในช่องส่วนตัวของเรา
เห็นไหมมันทำให้เราเข้าใจไง สำรวจ

หรือเราเคยโดนคนอื่น toxic ใส่แบบนี้
แล้วซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้เปลี่ยนบางทีมันมีผลนะ
แค่ดูหนังมันทำให้เราเปลี่ยนความคิดแล้วก็มุมมองที่แบบ
บางทีเราอาจจะมองความสัมพันธ์เก่าๆ หรือเหตุการณ์แบบขัดแย้งเก่าๆ ในแง่แบบ negative
แต่พอเราเข้าใจเขาอะหรือเข้าใจตัวเราเองอะ
เราก็รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะทำให้เราเปลี่ยนมุมมอง
รู้สึกว่ากลายเป็นว่าเรามองเรื่องนี้เป็นความทรงจำที่ดี

คือคือหมายถึงว่าในในระหว่างที่เราพบเจอเรื่องพวกนี้

มันแย่เว้ย มัน ugly อะ ใช่
มันไม่ได้ คงไม่ได้จำเป็นต้องเจออะไรเงี้ยเออ น่าเกลียดอะเออ

ถ้าคนทำแบบนี้กันได้บางทีเราก็อาจจะแบบว่าโลกอาจจะน่าอยู่ขึ้น มัน
แต่เราคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลกเว้ย
กูว่าถ้าพูดอีกสักพักนึงเนี่ยจะเหมือนรายการธรรมะ ทำ

เอาเป็นว่าอยากให้ไปฟังกันไปดูกันใดๆก็ตาม

ฟังเพลงก็ได้ อ่านหนังสือก็ได้

ฟังพระสวดก็ได้จริงปะ เออก็จริง บางที อืม ไม่รู้นะนี่แม่ นี่
บางทีพระก็มีการแบบเหมือนกับเทศเรื่องความสัมพันธ์
รู้ว่าหลังๆอยู่บ้านแม่เปิดพระแบบว่า ทุกอาทิตย์เลย เออ

ซึมซับความดีก็พุทโธพองหนอ ยุบหนอ
แต่ดูเถอะเราคิดว่าถ้าเกิดเราหามุมที่เราเรียนรู้ได้จากเรื่องพวกเนี้ย

เออใช่ นี่ว่าถ้าไปโฟกัสจากตรงนั้นมันจะทำให้บางทีเราอาจจะไม่อยากดูอะไร แล้ว ก็ได้ เออมันก็ไม่

ใช่มันอาจจะไม่มีชั้นเชิงหรือมันอาจจะไม่มีความลึกซึ้ง ในความเป็น มนุษย์อะเพราะเพราะบางที
ความสนุกมันอาจมันอาจจะมาจากการที่เราได้เห็นว่าแบบ
มันมีคน toxic ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เออหรือมัน
เฮ้ยคนมันซับซ้อนได้ขนาดนี้ เลยเหรอวะ มันมันเอออะไรอย่างงี้ใช่
หรือคนแม่งเจอสิ่งนี้สิ่งนี้มันเลยเป็นสิ่งนี้ว่ะ

กั้นมากแบบว่าแบบไม่เปิดกว้าง
เราก็รู้สึกว่ามันทำให้เป็นผลเสียกับตัวคุณ

คือมันกลายเป็นกรอบบางอย่างของเราไปแล้วกลายเป็นว่าแบบ
คุณอาจจะตีกรอบตัวเองแล้วทำให้ไม่ได้เจอสิ่งใหม่ๆ

แต่สิ่งสำคัญคือมันต้องเข้าใจดูแล้วดูพวกนี้เพื่อเข้าใจตัวเองไง เข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นเข้าใจโลกเข้าใจสังคมอืม ใช่
ถ้าเราเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนรอบข้าง เราก็จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นครับ

ไม่ จามไปหลายรอบแล้ว จามจนกลืนมันลงไปแล้ว อ๋อ เออ
ใช่ไหมเราก็จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
อันนี้เป็นคีย์สำคัญที่เราพยายามพูดในรายการมาตลอดเว้ย
หนังซีรีส์มันคือการดูเพื่อเข้าใจทำความเข้าใจ
จะว่าไปเราก็น่าเปิดรายการแบบคุยชีวิตเนาะ

ไม่แบบว่า ไม่ แบบคุยธรรมะ ปรัชญาชีวิต ต่อจิตต่อใจที่บอกเหมือนที่คุยมาตั้งแต่ เมื่อกี้เหรอไม่

ก็ดูแบบ จัดไรดีเหมือนกัน นะ คนแบบ พวกเรา คน คน อุ้ย คน

ไม่รู้นะแต่เราก็ดูสอนเยอะนะเนี่ย
เทปนี้เราก็สอนคนเยอะเหมือนกันนะ ไม่

อะไรเงี้ยคนอื่น อาจจะรู้สึกไม่เหมือนเราบางทีมัน

ก็คิดซะว่าเราได้ มาแชร์กันว่า แบบเออ เปิดกว้างไว้ ก็ดีเสมอ ใช่เออ เพียงแต่ว่าคิดว่าก็ควรจะเปิด เปิดประตูให้แก่กันและกัน
สุดท้ายเราก็จะแบบ จากไปอย่างโดดเดี่ยว ก็ไม่เหลือใคร คือ

กูนึกว่ามึงจะเริ่มเทศแล้วตอนนี้
ยัง ยังนะไปบวช พระก็แบบว่าโย

จะมีผมไปตรงนี้แล้วข้างบนแบบโล้นอย่างนี้เหรอ เอ้ยเรา หลังๆดูแบบอินธรรมะ

อืม อีกสักพักเทปหน้าไปบวชจริง

ส่วนถ้าเกิดฟังเสียงเฉยๆเนาะ ฟังเสียงเฉยๆแบบมาแบบ

คือถ้าเกิดเห็นภาพไม่หล่อหรอวะ อะ เห็นภา
คือ ฟังเสียงเฉยๆก็ตามแพลตฟอร์มเนาะก็อาจจะ

ก็มาลุ้นกันว่าแขกรับเชิญ แล้วก็เทปปิดของเรา

หรือมีแล้วพอเทปที่แล้วเราบอกว่าหาอยู่หาอยู่ได้

แล้วก็เทปสุดท้ายจะเป็นเรื่องอะไร

รอดู กันนะครับ เพราะว่า เทปสุดท้ายก็ต้องปิดอย่างสวยๆแน่นอน
ไว้พบกันครับแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีไว้เจอกัน ครับ

จากสิ่งความสัมพันธ์ที่ toxic และไม่ toxic

อีกสักพักก็จะเป็นแบบ วู้วู้ฮู้วู้ฮู้ ไปละ